ไม่ได้ร้องไห้ว่าจะให้สงสารหรือยังไงนะหนูแค่
บอกหนูเหนื่อย หนูโทรไปหาใครขอความช่วยเหลือจากใครไม่มีเลยที่ช่วยเหลือหนูได้เลย ไม่สู้ต่อ
คือ พี่ร้องไห้ไม่ได้ดูเหนื่อยเฉยๆแบบ
เราขายของเราอะแล้วเราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
แบบ หนูจะเข้มแข็งหนูท้อมากตอนเนี้ยหนูเหนื่อยแต่หนูจะสู้เพื่อใช้หนี้ทุกคน
จะไม่หนีไม่ไปไหน
ข้อมูลว่ามีเกิดอะไรนะ
เรื่องที่ก้น
เอาเก้าแล้วไปถูกครับ

ใครที่ซื้อของนาราวันนี้นาราก็ขอขอบคุณ
พรุ่งนี้กูต้ามาขายของได้กำไรมาก็ใช้หนี้ใช้กิน ใช้หนี้ใช้กินไปอะไร
เงี้ยพี่นะ พี่นาเก่งที่สุดแล้วขอบคุณทุกคนกำลังใจนะ ใครอยาก
เป็นกำลังใจให้ลากดสั่งตะกร้าไฟเบอร์ได้เลย นาราเป็นหนี้เพราะว่า
เป็นหนี้ คนเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้เขา จะมีมากมี
นอนก็ต้องใช้หนี้เขา เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด นาราไม่ขออนุญาตแก้ตัวหรือจะมานั่งพูดอะไรทั้งสิ้น เพราะสุดท้ายแล้วเป็นหนี้คนอื่นเขาก็คือเป็นหนี้ สิ่งเดียวที่นาจะทำได้นั่นก็คือการใช้หนี้คนอื่น โดยที่นาเนี่ยจะทำงานขายของขายทุกอย่าง เพื่อให้ได้เงินมามากที่สุด และกระจายหนี้ใช้หนี้ทุกคนให้ได้เท่าเทียมกัน สิ่งที่นายอยาก

ทุกคนให้นาราเนี่ยได้มีเวลาไปหาเงินมาใช้